ผมมนตรีเพชรคุ้มครับจากพรรคภูมิใจไทยนะครับ
วันนี้ก็ด้วยความภาคภูมิใจและยินดีที่ไทยรัฐทีวี
และก็ท่านพิธีกรที่มีบทบาททาง สังคมมากมายนะครับ
ต้องเรียนว่าวันนี้พรรคภูมิใจไทยนะครับ
เป็นพรรคที่พร้อมที่สุดในเรื่องของนโยบาย
และเป็นพรรคที่ดีที่สุดนะครับที่คนไทยทั้งประเทศไว้วางใจ
ในเรื่องของการแก้ปัญหาพืชผลทางด้านการเกษตรนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้หัวข้อเรื่องปาล์มน้ำมันนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่พรรคภูมิใจไทยต้องดำเนินการ
ในการแก้ไขให้พี่น้องประชาชนเป็นอย่างเป็นระบบนะครับ
และต่อมาเรื่องของยางพารานะครับเราเองก็ต้องดำเนินการให้อย่างถูกต้อง
และไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกันแต่อย่างใดนะครับ
และจะใช้น้ำยางเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมประเทศชาติให้มากที่สุดนะครับ
และต่อมานะครับเรื่องของพี่น้องอสมนะครับ
พรรคภูมิใจไทยให้ความสำคัญ เพราะพี่น้องอสมเหน็ดเหนื่อย
ฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยต้องดำเนินการแก้ปัญหาเหล่านี้ให้กับพี่น้องอสม.
ไปช่วยด้านสาธารณสุขให้มากที่สุดนะครับ
วิธีการอย่างไรในเรื่องปาล์มเรื่องยางเรื่องอสมและเรื่องการศึกษา
การศึกษาเราก็ต้องแก้ไขนะครับในหลายๆรูปแบบ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่มีลูกหลานไปเรียนกู้หนี้ยืมสินนะครับ
ปัจจุบันนี้โดนฟ้องกันระเนระนาดหมด
รัฐบาลก็จงใจที่จะฟ้องผู้ปกครองฟ้องผู้ค้ำประกัน
ฟ้องนักศึกษาที่กู้หนี้ยืมสินนะครับ
แต่พรรคภูมิใจไทยต้องดำเนินการแก้ไขนะครับ
และในเรื่องของการท่องเที่ยวพรรคภูมิใจไทยก็เล็งเห็นความสำคัญของการท่องเที่ยว
เพราะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นจังหวัดท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศนะครับ
ฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยต้องดำเนินการให้การท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีติดอันดับโลกอันดับหนึ่งอันดับสองหรืออันดับต้นๆของโลก